ส่วนท่านนี้ก็เป็นคุณตาเหมือนกันครับ
คุณตาอายุเจ็ดสิบแปดปีอยู่ที่พัทธลุง
ฝนตกน้ำท่วมบ้าน ไปขอนอนบ้านพักครู ค่ะ
ปรากฏว่ากลับบ้านมาคุณผู้ชมครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
คนร้ายเนี่ยนะฮะมันฝ่าสายฝน
อะไรที่มันเอาได้มันเอาไปหมดเลยครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบสองทับหนึ่งหมู่สอง
ตำบลพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงครับเป็นบ้านชั้นเดียวเห็นไหม
ก็ผูกพังเก่าไปตามสภาพหลังคาด้วยมุงสังกษีนะฮะมุงด้วยสังกษี
โดยมีคุณตาจิตคล้ายดำอายุเจ็ดสิบแปดปีท่านอยู่คนเดียว
เพราะว่าเมียแกเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองปีก่อน
คุณตาจิตเล่าบอกว่าสักสามทุ่มได้ของวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ฝนมันตกหนักน้ำไหลท่วมบ้านไปหมดนะหลังคาก็รั่วนอนไม่ได้แล้ว
ไปขอพักอาศัยอยู่บ้านพักครูของโรงเรียนวัดควนมะพร้าว
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านนี่แหละเนี่ยฮะโอ้โหสงสารดูดิโอ้แกเสียใจ
ฝนหยุดครับสักห้าทุ่มได้ก็กลับมาบ้านเห็นประตูบ้านถูกงัด
มีร่องรอยการรื้อค้นในบ้านเงินสดแค่สี่ร้อยสี่สิบบาทมันก็เอาไป
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องมันก็เอาไปไฟฉายก็เอาไป
กุญแจรถจักรยานยนต์มันก็เอาไปฮะ
คุณตาเล่าต่อบอกว่าเนี่ยมีเงินติดตัวแค่นั้นแหละ
เท่าที่นักข่าวอ่านสี่ร้อยสี่สิบบาท แต่ถูกคนร้ายขโมยไปหมดแล้ว
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายแล้วเนี่ย
ส่วนคนร้ายรายนี้นะครับน่าจะเป็นคนที่เคยเข้ามาขโมยนาฬิกา
แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปก่อนหน้านี้ด้วยญาติญาติตอนนั้นช่วยกันติดตาม
เอาของคืนมาได้ครับค่ะส่วนคนร้ายรายนี้เนี่ย
ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครเพราะว่ามีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
และจะออกลักเล็กขโมยน้อยชาวบ้านเขาน่ะ
ก่อนหน้านี้เข้าไปขโมยทุเรียนของครูโรงเรียนวัดควนมะพร้าวมาแล้ว
ชาวบ้านเรียกร้องให้ตำรวจนะครับช่วยจับกลุ่มให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าโรงเรียนวัดควนมะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใช้เป็นที่พักของนักกีฬาที่จะมาแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่สามสิบเจ็ดเนี่ยระหว่างวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมถึงสิบสิงหาคม
คนเยอะของเยอะเขากลัวกันว่าเดี๋ยวไอ้หัวขโมยลายนี้ที่ตำรวจบอกรู้แล้วเนี่ย
จะเข้าไปขโมยของเขานะฮะเอาจับตัดไฟซะแต่ต้นลมครับ